เรื่องราวของฟุตบอลก็ยังมีกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็สนุกสนานสำหรับการแข่งขันฟุตบอล

ไทยรัฐทีวีนั้นถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันในวันเสาร์นี้

รายการนี้เขาบอกเป็นรายการที่ต่อยอด

ติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็น ไม่ว่าจะเป็นกวินนะครับธีรศิลป์แดงดานะครับ ธีรทรพวกนี้ผ่านโค้กคัพมาทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็น
พวงผลผลิตของโค้กที่สร้างขึ้นมา ปัจจุบันแฟนฟุตบอลชาวไทย
ได้เห็นความสำเร็จของนักฟุตบอลทีมชาติ

ฟุตบอลเยาวชนโค้กครับมาเกือบทั้งหมด
ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ใช่เพียงระยะสั้น
แต่ยังสามารถต่อยอดสู่อนาคตในรูปแบบต่าง

แต่ยังมีการพัฒนาเติมเต็มความฝันอย่างต่อเนื่อง
เพราะรากฐานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ทางบริษัทเนี่ยก็อาจจะสนับสนุนงบประมาณมากขึ้น
นะครับเพราะตอนนี้งบประมาณของเราเองเนี่ยเราก็ได้จำกัด
เราก็ทำลักษณะของ การพัฒนา
โดยเรามีสปอนเซอร์ชิพเข้ามามีส่วนร่วม
นะครับก็ในอนาคตนะครับก็ผมคิดว่าทางบริษัท
ก็ยังให้การสนับสนุนนะครับอย่างต่อเนื่อง
เพื่อพัฒนา หลีก บ้านเราให้แข็งแกร่ง
เพื่อไปสู่ทีมชาติแล้วก็ หลีกอาชีพของเด็กๆ

ฟุตบอลโค้กครับเปิดโอกาสให้โค้ช
ได้สัญหาและคัดเลือกเพชรเม็ดงาม

ในระดับทีมชาติและสโมสร

ผมเชื่อว่านักเตะที่ผ่านเข้ามาตรงนี้
มันมีศักยภาพดีแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดให้กับ
ไม่ว่าจะเป็นทีมสโมสรเอง

ดังนั้นผมผมเชื่อว่าต่อไปนี้มันจะมีตัวเลือก
ให้หลายสโมสรแล้วก็ทีมชาติ
ผลักดันกันขึ้นมาเพื่อจะต่อยอดให้กับ
แต่ละแต่ละสโมสรแล้วก็แต่ของทีมชาติด้วย
นอกจากนี้ฟุตบอลโค้กครับได้สร้าง

ที่แตกต่างจากรายการอื่น
คือการพานักเตะลัดฟ้าสัมผัสกับประสบการณ์

ประสบการณ์ครั้งนั้นกลายเป็นส่วนสำคัญ
ในการพัฒนาตนเองเช่นกัน
มันก็ค่อนข้างที่จะต่างกับต่างกับ

ทางโค้กเองเนี่ยก็จะก็จะพา

ซึ่งตรงนั้นเด็กทุกคนอยากไป

เปิดประสบการณ์ไปเหมือนเปิดโลกกว้างที่ที่เด็กบางคนไม่เคยไป
อย่างตอนที่ผมได้แชมป์กับโค้กตอนครั้งที่สิบสามเนี่ย
ก็เหมือนเหมือนโค้กก็พาไปบาซิล
ซึ่งบาซิลก็เป็น เป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะเก่งเรื่องฟุตบอล
แล้วก็คือมันก็เป็นหนึ่งในการจุดประกาย
ที่ทำให้ผมอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพมากขึ้นครับผม
เชื่อว่าในอนาคตฟุตบอลโค้กครับจะสร้างประสบการณ์ดีให้นักฟุตบอลผู้มีความฝันอย่างไม่รู้จบ
พร้อมสร้างนักฟุตบอลอาชีพระดับวงการฟุตบอลไทยอย่างต่อเนื่อง วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน